ใช่ค่ะก็คือเบลรู้จักพี่สาวตั้งแต่แรกที่เข้าวงการเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอรู้ว่าพี่เวียจะไปเยี่ยมก็เลยอยากไปเยี่ยมพี่สาวด้วย

เพราะคิดว่าก็เป็นสิ่งดีที่เราสามารถทำได้ให้กับคนที่เรารู้จัก

แต่เห็นวันนั้นก็มีพี่เวียร์ไปด้วย อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ พอคน พอคนเห็นภาพก็ฟินเลยว่า

นั้นเลยโฟกัสที่แบบเนาะเรา
ใช่ค่ะคือเราทราบว่าพี่เวียจะไปเยี่ยม

อย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็เลยแอบแซวว่าเอ๊ะเพื่อนที่เอารูปไปลงนี่ได้มาถามก่อนหรือเปล่าอะไร

ลงได้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะ

ใช้ชีวิตปกติมากกว่าค่ะ
ไม่ได้ขยับขึ้นสักนิดเลยเหรอคะเบลล่า
ไม่ได้ไปมองอะไรตรงนั้นขนาดนั้นนะคะก็คือเหมือนถ้า

ก็
ก็ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละค่ะ

แก๊งแก๊งเพื่อนเพื่อนเรามากขึ้นไหมคะ มากขึ้นไหม

แต่ว่าก็ต้อนรับค่ะ ก็ถือว่าผ่านเนาะกับกับคนเรา ไม่ได้ถาม ยังมีเวลาอีกไหมคะว่าจะให้เขาเวลาเขาอีกนานแค่ไหนถึงเราจะแบบโอเค โหไม่ได้ไม่ได้ไปกำหนด
ก็ต้องรอดูค่ะ ค่ะ ดูไทยรัฐ